คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้คลั่งคลั่งแบบคลั่งเยอะอะ
ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนประตูบ้านของคนอื่นนะครับ ทะลุเข้าไปแบบนี้เลย

เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยขับรถเข้ามาในบ้านเขาเลยอะ
โอ้โหเพื่อนบ้านผู้หญิงรายหนึ่งตกใจวิ่งออกไปแล้วรีบตามพลเมืองดี
มีผู้ชายสองสามคนมาครับหนึ่งในนั้นเห็นแล้วใช่ไหม
พี่ที่สวมเสื้อวินจอยอรับจ้างอะเข้าไปถามขี่รถจักรยานยนต์
ทุบทำลายข้าวของและจะเข้าไปทำร้ายอีกต่างหากนะครับก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงสิครับ
ต้นโพสต์ระบุว่าปกติแม่ของเธอเนี่ยจะนั่งพับผ้า
เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าทีวีก่อนเกิดเหตุเพียงสองนาทีครับ
เหมือนมีอะไรมาดนใจให้แม่ลุกไปอาบน้ำโอ้โหไม่งั้นนะ
แม่โดนชนแน่ทีวีอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะดูดูตรงนี้อีกทีครับโอ้โห
พอพี่สวมเสื้อจอยอรับจ้างวิ่งออกไป คนนี้ก็วิ่งตามครับผู้ก่อเหตุ
เมื่อกี้ขี่รถพุ่งเข้ามาตอนออกเอาตัวพุ่งทะลุประตูออกไปครับ
นี่ฮะหลังจากแม่ของผู้โพสต์นะครับร้องตะโกนขอคนมาช่วยนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเชื่อว่านะฮะแคล้วคาดเพราะว่า
บารมีของพระครูสุชัยวรธรรมนะครับท่านเป็นเจ้าคณะตำบลลิ้นฟ้า
นางสาวสมใจแค่ชัยภูมิอายุห้าสิบสามปีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
อยู่ซอยดงตานนะอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเล่าบอกว่า
เธอไม่เห็นหรอกนะตอนชนได้ยินเสียงโครมนะครับ
แล้วมีคนเรียกชื่อเธอก็ตกใจวิ่งออกมาดูออกมาทั้งกระโจมอกเลย
โอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพ ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่หยุดอารวาสพังข้าวของ
แล้วเอาตัวพุ่งฝ่ากระจกออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ตอนหลังนะแม่ของผู้ก่อเหตุมาขอโทษครับแล้วก็ให้ช่างมาทำประตูใหม่
ก็ไม่อยากจะแจ้งความนะสงสารแม่ของผู้ก่อเหตุเขา
เอาลองฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยครับ

บอกว่าเห็นแล้วผู้ก่อเหตุมองตาขวางนะนะแล้วพูดเองแล้วบอกว่าเขามีมีดนะเขามีมีดทุกคนก็วิ่งหนีฮะผู้ก่อเหตุก็วิ่งตามแล้วเอาหัวพุ่งชนกระจกแตกครับส่วนค่าเสียหายก็อย่างที่นำเรียนนะครับแม่ของผู้เสียหายเนี่ยเข้ามารับผิดชอบแล้วครับ